ปางคันธารราชหรือปางขอฝนในพระอิริยาบถประทับหรือยืน
ทรงผ้าอาบน้ำฝนพระหัดขวายกขึ้นแสดงกิริยาอาการกวัก
หัดซ้ายหงายออกประหนึ่งว่ารองรับน้ำฝน
พุทธานุภาพและพระมหากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ฝนจึงได้ตกลงมาเป็นอัศจรรย์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงเลือกพระพุทธปฏิมาปางขอฝนให้เป็นพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร
โดยให้ถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดคือวันอังคารแทนพระพุทธไสยญาติ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน